ไปดูที่จังหวัดอุทัยธานีบ้างนะคะ
เจ้าอาวาสวัดหนองเข้เนี่ยมาร้องเรียน
บอกว่ามีคนร้ายเอายาฆ่าย่า

หวังจะฆ่าพระให้ตายทั้งวัดนะคะ
ซึ่งก็คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากคนที่เสียผลประโยชน์
จากเรื่องของการทุจริตเงินวัดค่ะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
นี่คือภาพแท้งน้ำที่เจ้าอาวาสวัดหนองเข้อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
ร้องเรียนว่ามีคนร้ายแอบนำยาฆ่าหญ้ามาใส่ในถังน้ำเพื่อหวังเอาชีวิตคนในวัดแบบไม่กลัวนรก
โดยเรื่องราวนี้พระครูพิสารอุทัยกิจเจ้าอาวาสวัดนำมาโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์
บอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมน้ำบาดานที่ใช้ในวัดหนองเข้
จู่ก็มีกลิ่นสารเคมีคล้ายกับยาฆ่าแมลงเจือปนมากับน้ำ
เมื่อพระพิสุสงฆ์และญาติโยมที่ไปร่วมกันทำบุญที่วัด
ใช้น้ำบาดานทั้งดื่มกินอาบและล้างหน้าแปลงฟัน
ก็เริ่มมีอาการผิดปกติ
พร้อมยกตัวอย่างว่ามีญาติโยมที่เป็นผู้หญิงมาช่วยงานทางวัด
หลังอาบน้ำในห้องน้ำของวัดก็เริ่มมีอาการเป็นตุ่ม
และมีอาการแพ้อย่างรุนแรงจนต้องนำส่งโรงพยาบาลอำเภอสว่างอารมณ์
ตอนนี้อาการยังไม่ดีขึ้น
แม้กระทั่งพระลูกวัดที่ใช้น้ำล้างหน้าและแปรงฟันก็มีอาการแพ้
แต่เคราะห์ดีที่น้ำนั้นมีกลิ่นยาฆ่าแมลงอย่างรุนแรง
จึงรีบนำน้ำดื่มแบบบรรจุขวดที่มีอยู่ในวัดมาล้างออกได้ทัน
พระบางรูปมีอาการเยื่อบุตาอักเสบเพราะใช้น้ำ
เชื่อว่ามีคนไม่หวังดีนำสารพิษไปใส่ในถังน้ำ
เจ้าอาวาสวัดเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
มั่นใจว่าเป็นฝีมือของผู้ที่มีอำนาจในชุมชน
โดยเฉพาะการเสียประโยชน์เรื่องการทุจริตเงินวัด

ก็ไม่เคยเข้ามาสอบถามข้อมูลหรือถ่ายถามว่า
พระรูปใดได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้บ้าง
อีกทั้งในอดีตที่ผ่านมาพระครูพิสารอุทัยกิจ
เคยถูกชาวบ้านแจ้งตำรวจจับในข้อหาลักลอบตัดไม้
และค้าไม้เถื่อน และเป็นคดีความขึ้นศาล

ก่อนที่ศาลชั้นต้นจะมีคำสั่งตัดสิน
จำคุกพระครูพิสารอุทัยกิจ สี่ ปี เก้า เดือน
ซึ่งตอนนั้นชาวบ้านดีใจที่พระครูพิสารอุทัยกิจ
จะถูกดำเนินคดีและออกไปจากหมู่บ้าน
จึงเป็นเหตุให้ผู้ที่มีอำนาจไม่พอใจ
และหาวิธีกันแกล้งพระครูพิสารอุทัยกิจและพระลูกวัดรูปอื่นๆ
คือปกติแล้วถ้ามีข่าวแบบนี้ออกไปทางสื่อ
ทางโซเชียลหรือบอกกับญาติโยมกันแล้วเนี่ยต้องเข้ามาวัดเอ๊ะอาจารย์ อ่า
เป็นอะไรหรือเปล่ามันจริงไหมอาจารย์ไหนผมขอดม แต่หลายคนกลับไม่มา
กลับช่วยกันปิดเงียบ ซึ่งในอดีตแล้วเนี่ยใน ในหมู่บ้านหนองเข้เนี่ย
เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมีการฆาตกรรมเด็กผู้หญิงเด็กธอม
ฆาตกรรมแบบโหดเยี่ยมเลยข้างบ้านแต่เจ้าที่ตำรวจกลับมาถามว่า
ชาวบ้านใกล้เคียงได้ได้ยินเสียงไหมการฆ่ากัน
ทุกคนตอบว่าไม่ได้ยินแต่ก่อนที่เจ้าที่ตำรวจมาเนี่ย
คนบางคนช่วยกันทำความสะอาดคราบเลือดรอยเท้า
แล้วปกปิดว่าไม่ได้ยินเสียงมันก็แปลก
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เหมือนกันทุกคนกลับเงียบผิดปกติ
หลังเกิดเหตุพระครูพิสารอุทัยกิจเจ้าอาวาสวัดหนองเข้
ตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดบริเวณถังน้ำที่อยู่ท้ายวัด
และได้มีการนำถังน้ำใบใหม่มาเก็บน้ำ
เพื่อใช้อุปโภคบริโภคแทนสามใบเดิมที่ตอนนี้
ระงับการใช้และปิดตายฝาถัง
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดมาเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบ
เพื่อมายืนยันกับทุกคนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมีผู้ไม่หวังดี
นำยาค่าย่ามาใส่ในถังพักน้ำของวัดจริง
ไม่ได้เป็นการกุเรื่องขึ้นมาเพื่อกันแกล้งชาวบ้าน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน